เราเคยนำเสนอ เมื่อวานนี้เองนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือ มีเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็มีผู้ชายเป็นผู้ชายนะเด็กที่เข้าไป เข้าห้องน้ำนี่ก็เป็นผู้ชายนะแล้วก็มีผู้ชายตามเข้าไปเพื่อที่จะไปข่มขืนไปกระทำชำเราอยู่ในห้องน้ำ พอเรื่องนี้นำเสนอออกไปหลายคนก็กลัววครับ อือฮึครับ อะฮะ ครับ อะฮะ ใช่ครับ่าอุ้ยผู้ชายยังจะโดนอีกเหรอ ปกติเคยเห็นแต่ผู้หญิงและสู้คนอื่นไม่ได้นี่ผู้ชายโดนแล้วนะคะเด็กผู้ชายคนนี้เข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะคะนอกจากนี้ยัง อะฮะครับ
บอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆด้วยแม้ว่าเป็นผู้ชายก็ต้องระวังนะเข้าห้องน้ำนะคะหนุ่มวัยสิบเก้าปีผู้เสียหายเดินทางเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ถูกสาวประเภทสองพยายามจะเปิดประตูห้องน้ำในปั๊มน้ำมันปตท.บนถนนมณีนพรัตน์ในตัวเมืองเชียงใหม่พยายามเข้าไปข้างในไปทำไม่ดีไม่ร้าย ผู้เสียหายรายนี้เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะประจำจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเบื้องต้นจริงๆแล้วไม่ได้ติดใจนะคะที่จะดำเนินค ครับ
ผู้ที่พยายามเปิดประตูเข้าไปหาตัวเอง

กลัว น้องเขาบอกกลัวผมยังภาวะอยู่เลยพี่ ค่ะ
แต่ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงนั้นเขา ถ่าย ภาพ ไม่เป็น อะไร
ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะแชร์เป็นข่าว
เพราะว่าพอมีคนอ่านเขาก็ตกใจไงคะ
ก็แชร์ต่อต่อกันกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
แต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์มากกว่า
สำหรับกลุ่มวัยรุ่นชายหรือว่าเพื่อน
หากเข้าห้องน้ำชายแล้วไม่ระวัง
ควรจะก็คือไม่ควรประมาท

เพราะอาจจะมีคนเข้ามาพยายามก่อเหตุแบบที่ตัวเองเจอมา
เราก็ถามน้องไปเอ๊ะน้อง
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างไร

น้องบอกมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับพี่

แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำแห่งนี้ในปั๊มนะฮะ

มีคนเอาเท้าแห่พื้นใต้ประตูเข้ามาหลายครั้ง

ทำไมหรือต่อคิวจะเข้าห้องน้ำหรือว่ายังไง

แห่เข้ามาและแห่เข้ามาหลายครั้ง
จากนั้นไม่ใช่แค่เท้าแล้วฮะ

อดมือเข้ามาทำท่าแปลก
เหมือนแบบทำสัญลักษณ์สะกิดเรียก
สักพักมือดังกล่าวก็ยื่นถุงยางอนามัย

น้องก๊อบแป๊บบอกว่าผมกลัวมากเลยไม่กล้าออกไปนะฮะ

ว่าคนด้านนอกเปิดประตูเข้าห้องน้ำ

ผมจึงตัดสินใจรีบออกจากห้องน้ำ

ผู้ชายดังกล่าวที่ยื่นมือยื่นไม้อะไรเข้ามาเนี่ย
โผล่มาจากห้องน้ำข้างนี่แหละ
ดึงและกระชากแขนของผมเข้าไปในห้องน้ำ

ผู้ชายคนดังกล่าวทำท่า

เดี๋ยวจะอมอวัยวะเพศให้

แล้วบอกว่ารู้นะว่าน้องทำงานที่ไหน
กลับบ้านระวังด้วย
โหมีขู่ตามมาแบบนี้ด้วย
ปรากฏว่าน้องก๊อบแป๊บรีบวิ่งออกมาเลยนะฮะรีบวิ่งออกมาเลยนะครับ
ปรากฏว่าออกมาจากห้องน้ำก็มาเจอผู้ชายอีกคน
ที่เป็นกวนเดียวกับคนที่อยู่ในห้องน้ำนี่แหละ
โอ้โหตัวนี้ขัดขืนเลยรีบวิ่งหนี
เพราะผู้ชายคนนั้นพยายามจะฉุดกระชากลากเขา

นอกจากผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับน้องก๊อบแก๊ปคนนี้แล้วนะคะ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนี้ด้วยนะคะ
พบว่าก็มีคนใช้บริการตามปกตินะ
มีคนเข้าออกห้องน้ำตามปกติเลย
แต่ทีนี้พอไปพูดคุยกับพนักงานในปั๊ม

แม่บ้านบอกว่าผู้จัดการไม่ให้ให้ข่าว
คือปั๊มเนี่ยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
แล้วเห็นว่าน่าจะเป็นที่รู้กัน
ว่าปั๊มนี้เป็นจุดนัดพบดูตัวกัน
หรือว่าเป็นจุดที่มักจะนัดเจอกันก่อนไปเที่ยว

แต่ว่าเขาล่ำเขาลือกันว่าปั๊มนี้มันเป็นปั๊มที่แบบ

ใครจะไปเที่ยวก็มาเจอกันตรงนี้ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันมารู้จักเพื่อนใหม่กันในห้องน้ำปั๊ม
หรือไม่ก็พอเที่ยวเสร็จดึกเดินเริ่มเมาได้ที่แล้ว

มาหาเพื่อนใหม่แล้วพาไปมีเพศสัมพันธ์กัน
ดังนั้นเรื่องนี้ปั๊มมันก็จะต้องรับผิดชอบดูแลต่อไปด้วยนะครับ

คือแอบถ่ายก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่คราวนี้โอ้โห
ทั้งมือเอาถุงยางมาเป็นสัญลักษณ

แล้วก็ทำท่าเหมือนจะอมอวัยวะเพศให้อีกนะ
เราก็ไม่รู้ท่าไหนเราแสดงท่าไม่ถูก